ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะที่จังหวัดสุโขทัย
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีหน้าที่อะไรคะ
ดูแลสาร ทุกข์สุขดิบของลูกบ้านถูกต้อง ค่ะพี่ต้น ลูกบ้านใช่
คราวนี้ก็ไปเจอลูกบ้านคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
ชอบดื่มสุราพอดื่มเสร็จปุ๊บอันทภาณค่ะ
ไประรานเพื่อนบ้าน
ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านเรียกตัวมาจะสั่งสอนอบรมซะหน่อย
ตรงเข้าหน้าผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะเนี่ยผู้ชายเสื้อดำคนนี้ค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านเลยจ้ะแล้วพี่ต้นขาพี่เบิร์ตขา
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะผู้ชายหมัดตรงใส่หน้าผู้หญิงนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุชื่อว่านายเฉลิมชาติค้างคิรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านที่โดนหมัดตรงเนี่ยชื่อคุณนางสาวณประพัฒน์ค้างคีรี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าสังเกตนามสกุลไหมคะ

สกุลเดียวกันค้างคีรีเขาเป็นญาติกัน

สุดท้ายแล้วนะคะประหลัดอำเภอศรีศาสนาลัยที่สุโขทัยนะคะ
ต้องนำกำลังตำรวจแล้วก็อศนะคะ
ไปที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านที่ตำบลห้วยแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยไปทำไมอะ
ก็ไปรวบตัวนายเฉลิมชาติไงหลังจากที่หมัดตรงใส่หน้าผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะ
เขาหลบหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมดังกล่าวนะคะ
พอไปถึงปุ๊บนี่ตำรวจเอ่ยอศเอ่ยฝ่ายปกครองเอ่ยนะคะ
ก็ต้องไปตรวจค้นกระท่อมหลังนี้แหละค่ะไปพบอะไรล่ะ
พบปืนแก๊ปไม่มีทะเบียนสองกระบอกซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ข้างกระท่อมค่ะ
เฉลิมชาติตอนที่ฝ่ายปกครองไปค้นเนี่ยทำท่าทีท่าทางฟุดฟัดฟัดฟัด
ไม่พอใจ แล้วด่าทอออกมาเป็นระยะดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ ครับ
ตำรวจมามึงเอาปืนส่องตำรวจอยู่ตำรวจพ่อมึงดิ เฮ้ย พูดกับใครเนี่ย เฉลิมชาติ
พูดกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประหลัดอำเภอศรีสัชนาลัย

ถึงว่าไม่กลัวเลยต่อยผู้ใหญ่บ้านก็ต่อยมาแล้ว

เมื่อกี้คือเราไม่ได้ดูดเสียงหรือเราจงใจปล่อยฮะ

แต่จัดจ้านนะ
ครับผม เอาสงบสติอารมณ์หน่อย จัดจ้านในย่านนะคะ
ถามว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
มันสืบเนื่องมาจากช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านแกมาพร้อมกับกรรมการหมู่บ้าน
ไปพูดคุยกับพ่อแม่ของนายเฉลิมชาติคนก่อเหตุ
ถึงพฤติกรรมที่อันทภาณที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในหมู่บ้านเขาไปทั่ว
เช่นอะไรบ้างพฤติกรรมสุดแสบของนายเฉลิมชาติคนนี้
เช่นนำปืนแก๊ปมาข่มขู่ชาวบ้าน

ล่าสุดวีรกันที่ก่อเหตุครั้งล่าสุดเลยก็คือ
ใช้ก้อนหินคว่างใส่รถกระบะของเพื่อนบ้านที่กำลังขับผ่านหน้าบ้าน
ก้อนหินเนี่ยเกือบไปโดนภรรยาแล้วลูกที่นั่งมาด้วย
เคยเห็นไหมคะปลาก้อนหินแก๊งปลาก้อนหิน
แล้วไปโดนคนขับแล้วคนขับตายเนี่ย

ระหว่างที่ผู้ใหญ่บ้านเขากำลังพูดคุยกับพ่อแม่ของนายเฉลิมชาติ
เฉลิมชาติค่ะใช้ก้อนหินท่อนไม้คว่างใส่

คราวนี้กระโดดลงจากบ้านเลยเข้าไปต่อยหน้าของผู้ใหญ่บ้าน

จนได้รับบาดเจ็บแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป แกกระโดดลงมาจากบ้านชกผู้ใหญ่เลยค่ะพ่อแกมากั้นไว้ก็ไม่ทัน แล้ว ตอนนั้น ผู้ใหญ่โดนช่วงนี้กับช่วงนี้เหรอ หนูก็ดูไม่ทันเพราะว่าหนูจะเข้าไปช่วยก็โห
ใหญ่มากเลยเมื่อวานแกไม่ได้ใส่เสื้อ ใส่ชุดชั้นในตัวเดียว
ตำรวจบอกว่าเอาคดีไปดับซ่าหน่อย
ล่าสุดค่ะตำรวจในท้องที่
บอกว่าเตรียมดำเนินคดีกับนายเฉลิมชาติคนก่อเหตุ
หนึ่งความผิดตามพรบออาวุธปืน
ส่วนเรื่องคดีทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านนปพัฒน์
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องให้ผู้ใหญ่

แล้วนำผลการตรวจของแพทย์เนี่ย
มาที่โรงพักมาแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ